ท่านผู้ชมครับเราตามเรื่องนี้ให้นะฮะ
หลังจากที่เห็นคลิปคลิปหนึ่งในโลกโซเชียล

ค่ะนะเพราะว่ามีกู้ภัยคนหนึ่งบอกว่า
ไปช่วยอุบัติเหตุนะเกี่ยวกับรถชนกันเนี่ยนะครับ
แล้วมีคนเจ็บปรากฏว่าจะขอถ่ายรูป
คู่กรณีกับคนเจ็บเอาไว้หน่อยนะ
ยังไม่ให้ไปไหนเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่อะไรก่อนก็ได้ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมนะ
ถูกทำร้ายฮะถูกดึงกุญแจรถถูกทำร้ายแล้วแบบนี้เนี่ยโอ้โหมาทำกู้ภัยแบบนี้ได้ยังไง
นี่ครับเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามไปหาความจริงให้แล้วนะครับว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นแน่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับในซอยวัดหอมศิลป์ย่านบางพลีสมุทรปราการนะครับ
ทุกผู้ชมครับตรงจุดนี้ฮะ อาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึงอำเภอบางบ่อ
ได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนคนเดินทางเท้านะมีคนเจ็บคนหนึ่งเป็นผู้ชาย
กู้ภัยเขาก็เอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ระหว่างนั้นก็มีอาสากู้ภัยที่เขากำลังรอตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ค่ะ
แล้วเขาก็อยู่กับคนขับรถที่ชนคนเจ็บ อาสากู้ภัยคนนี้บอกว่า เขาถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย
แล้วผู้หญิงคนนึงมาดึงกุญแจรถของเขาเอาไว้นะฮะซึ่งเขาโพสต์เอาไว้ในเพจเฟซบุ๊ก
อาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึงอำเภอบางบ่อ
นี่ครับที่เขาเพจที่เพจของเขานะที่โพสต์เอาไว้นะครับ
โดยบอกว่าเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยขอประนามการกระทำครั้งนี้
มีกลุ่มชายมารุมทำร้ายอาสากู้ภัยนะครับ
หลังเกิดเหตุผู้บาดเจ็บไปแจ้งความกับตำรวจสพบังพลีแล้ว
นี่นะฮะเราก็เลยไปตรวจสอบไปสอบถามเรื่องนี้ให้นะครับ
ตกลงแล้วเนี่ย เรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ
เอาทางฝั่งกู้ภัยก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับ

ฝั่งกู้ภัยที่ถูกทำร้ายคือนายสุภชัยคำศรีอายุสามสิบเก้าปี
นี่ฮะ เขาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูร่องรอยเนี่ยบอกว่าเนี่ย ผมยังมีแผลฟกช้ำตามร่างกายอยู่เลย
เห็นไหม ทั้งที่คางที่ต้นคอที่ลำตัวแล้วก็รถของผมคันนี้
นายสุประชัยบอกว่าค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยเขาไปกับทีมกู้ภัยไปช่วยคนเจ็บที่จุดเกิดเหตุ
นี่ฮะร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายนะครับ
พอเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเสร็จตัวเขาเนี่ยอยู่ในจุดเกิดเหตุ
เพื่อรอตำรวจให้มาถ่ายภาพมาสอบปากคำ
เห็นคนยืนอยู่เยอะเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
ไล่ทางนายสุประชัยก่อนนายสุประชัยบอกว่า
กำลังรอตำรวจอยู่นะครับเดี๋ยวต้องมาเคลียร์พื้นที่
มาสอบปากคำมาถ่ายภาพจุดเกิดเหตุ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาหาแล้วบอกว่าเธอคืออดีตกำนันของพื้นที่
เหมือนกับจะเข้ามาเคลียร์แล้วจะให้คนขับรถที่ชนเขาเจ็บเนี่ย
ซึ่งมีอาการคล้ายกับเมาด้วยให้ออกไปก่อนให้ไปก่อน
โดยไม่ต้องรอตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรับผิดชอบเอง
นี่คนนี้เป็นอดีตกำนันผู้หญิง
นายสุภาชัยบอกว่าก็เห็นว่าเออมันไม่ได้
ก็มีคนเจ็บแล้วมีคู่กรณีที่ขี่จักรยานยนต์ชนเขา
แล้วดูเมาด้วยแล้วจะให้ไปก่อนได้ยังไง
นะครับก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา

คือจะไปก็ได้แต่ขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาถือว่าเขาอยู่ในฐานะผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
เดี๋ยวก็จะกลับแล้วจะออกจากซอยแล้วนะครับ
แต่ฝั่งตรงข้ามกลับไม่พอใจ
โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มากับอดีตกำนันหญิงคนนี้เนี่ย
มาดึงกุญแจรถของเขาไปไม่ยอมให้ไป
บอกว่าไม่พอใจที่มาถ่ายรูป
ก็เลยไปแย่งกุญแจคืนแต่กลับถูกผลักอก
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นอีกไม่ต่ำกว่าห้าคนกรูเข้ามารุมทำร้าย
นี่ฮะนายสุภาชัยบอกว่าตอนนั้นก็เลยต้องรีบโทรแจ้งศูนย์นะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เนี่ยก็ท้าทายบอกว่า
คือถ้ามาเลยตามมาเลยกู้ภัยเลยเนี่ยเดี๋ยวถ้ามาถึงเนี่ยจะปิดซอยตีให้หมดเลย
ขณะนั้นกู้ภัยที่มาด้วยกันอีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ

แล้วก็ยืนยันว่าถูกรุมทำร้ายจริง
ต้องถ่ายรูปในที่เกิดเหตุหรือว่าพยานในที่เกิดเหตุไว้ก่อน
เผื่อตำรวจมาถึงแล้วก็มาถามว่า
เอา รถ ในที่เกิดเหตุไม่อยู่แล้วคู่กรณีไม่อยู่

ผมจะกลับแล้วครับเขาขับรถออกมา
พอดีป้าคนหนึ่งเขาเดินมาโบกรถผมครับ
เขาบอกว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าแกน่ะหลบหน้าผมประมาณนี้ครับ
ให้ลงมาคุยกันก่อนผมก็เลยจอดรถลงไปคุย
แกเดินไปเอากุญแจไปดึงเอากุญแจรถผมออกครับ
แล้วก็เดินไปด้านหลังผมก็เลยตะโกนตะโกนใส่แกไง
พอดี ผมก็ได้ยินน้องอีกคนนึงอะบอกว่าบอกว่าผมจะวิ่งเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาอะ
มันก็มีเด็กวัยรุ่นนะครับประมาณช่วงแรกก็ประมาณ สี่คนได้ครับ
คนได้ครับลุมกูเข้ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
พี่ผู้ชายที่ถูกทำร้ายอะเขาเห็นเขาเลยตะโกนบอก
เฮ้ยป้ากุญแจผมนะแล้วชักไปได้ยังไงแล้วพี่
แล้วพี่ผู้ชายเขาก็เดินเข้าไปห้ามเข้าไปแย่งกุญแจแล้วกลับคืนมา
แล้วช่วงนั้นมันช่วงชุลมุนแล้วมีป้าอีกคนนึงตะโกนว่า
มึงตบผู้หญิงเหรอมึงกระชากคอเสื้อผู้หญิงทำไม
แล้วนอกจากเวลานั้นผู้ชายวัยรุ่นอยู่แถวนั้นนะคะ
เขาก็กรูเข้ามาทำร้ายผู้กู้ภัยผู้ชายเลยค่ะ
เรายืนยันว่ากู้ภัยถูกทำร้าย

เพราะหนูเป็นคนกันไม่ให้พี่เขาทำร้ายพี่ผู้ชาย
มีคนพูดว่าเนี่ยมึงโทรเรียกพวกเหรอ
มึงเอามาให้หมดเลยเดี๋ยวกูจะได้ปิดปิดทีเดียว
นี่ฮะคือฟังอย่างนี้เรื่องใหญ่นะฮะ

เหตุแล้วจะให้คนคู่กรณีไปก่อนแล้วไม่ยอรอตำรวจอะไรพวกนี้นะครับ
เอาฟังอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้
นี่ฮะได้ไปคุยกับฝั่งคู่กรณีนะครับ
ที่บอกว่าเป็นอดีตกำนันหญิง ค่ะ เป็นผู้หญิงในพื้นที่เนี่ยนะครับ
นางสุชาดาอิ่มละเอียดเธอเป็นอดีตกำนันตะมนต์บางพลีน้อย
บอกกับคุณระวีการอย่างนี้บอกนี่จุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงนี้นี่
เธอก็พาไปดูนะครับแล้วก็ชี้แจงว่าเอาจริงนะ
ป้าเนี่ยไม่ได้เป็นญาติไม่ได้รู้จักอะไรกับคนขี่จักรยานยนต์ที่ชนเขาเจ็บเลย
ก็มารู้จากชาวบ้านนี่แหละว่าเออมีคนขี่จักรยานยนต์ชนคนเจ็บเป็นคนเดินเท้า
ค่ะ ซึ่งเป็นคนเมียนมาแล้วก็เมาทั้งคู่ด้วยอืมอ่า
ก็ตอนนั้นก็เจตนาจะไปช่วยคนเจ็บเพราะว่านี่คือพื้นที่ตะบนบางพลีน้อย
น้องสาวเองเนี่ยก็บาดเจ็บจากกรณีนี้ด้วย
ก็เลยต้องมาดูน้องสาวนะครับนี่คือน้องสาวนะฮะ
เพราะว่าชนเนี่ยไม่ได้เจ็บแค่คนที่นำส่งโรงพยาบาลคนเดียว

แต่พอมาถึงเนี่ยเอ้ากู้ภัยเนี่ย
ไม่ได้เอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลอะยังเหลือน้องสาวตรงนี้นะครับค่ะ
ก็เลยบอกกู้ภัยว่าให้เอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อน

กู้ภัยบอกว่าไม่ได้ให้รอเจ้าหน้าที่ก่อน

แล้วก็มาขอถ่ายรูปน้องสาวของเธอ
โดยอ้างว่าต้องถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานเป็นพยานในที่เกิดเหตุ
แต่น้องสาวเธอเนี่ยไม่เต็มใจให้ถ่ายรูป

คือคุณป้าอดีตกำนันเนี่ยบอกอันนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่ได้ว่าเรียกวัยลงวัยรุ่นมาทำร้ายมาช่วยเลย
ไม่ได้เรียกเลยเดี๋ยวฟังฝั่งคุณป้ากับน้องสาวบ้างนะครับ
ก็จอดรถลงมาคนเจ็บก็อยู่ในรถปอยตึง
ไอ้ก็ปล่อยตึงเขาก็ลุมคนลุมกันเต็มถามเรื่องอะไรกันเขาก็เล่า
ใครโดนชนพม่าเฮ้ยเอาส่งโรงพยาบาล
เขาบอกรอเจ้าหน้าที่บอกเฮ้ยมึงก็ให้มันตายก่อนไง

มาไอ้คนชนเมาแล้วขับมาอยู่ตรงนี้ถามเองชนบอกก็ชน

เราบอกเฮ้ยเอาไปส่งโรงพยาบาลมูลที่เขาไม่เอาไป
รอเจ้าหน้าที่บอกไม่ได้เอาไปก่อน

อันนี้คนขับมันจะมีการเปลี่ยนตัวกันไม่ได้

เดี๋ยวมันตายมึงจะทำไงแล้วก็พูดอย่างนี้

บอกป้าเป็นพยานก็ยืนถ่ายรูปตรงนี้กับน้องสาว

ก็ชาวบ้านใกล้คนเจ็บนะไปโรงพยาบาล

ป้าจะถ่ายชัดน้องสาวไม่ชัดขอถ่ายรูปอีกรูปหนึ่ง

น้องสาวบอกถ่ายได้จะไปลงเฟสลงอะไรไม่ได้นะ อ่า อ๋อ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

จะมาตบเขาเราคนพูด ไม่มีวัยรุ่นมีพวกพม่าคนเลิกงานเดินกูเต็มหมดคนเยอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พวกพม่าทั้งนั้น แล้วพวกพวกวัยรุ่นที่มา เป็นเป็นญาติเครือญาติลูกหลานคุณป้าไหมไม่ใช่
การช่วยเหลือคนมีผลตอบแทนอย่างนี้อย่าไปช่วยเลย

มองแน่นเลยเสียความรู้สึกมากเลย

เราบอกก่อนถ่ายเนี่ยไม่ใช่ไปลงนะ

เช้ามาก็มีเรื่องนะลงแบบนี้
ก่อนมันจะออกก็บอกว่ามาถ่ายอีก
อยู่มันก็เฉียวรถจะมาชนเราอะ

พอดีพวกพม่าพวกคนไทยมันก็รุมกันใหญ่เลยแบบเนี้ย
ดึงกันไปดึงมาเจ๊ยังมีแผลเลยเนี่ย
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยทำไมถึงต้องทำกันถึงขนาดนี้
ด่าถึงหมู่บ้านของเราอะไรของเราขนาดนี้
คนที่ไม่รู้เหตุการณ์จริงไม่สมควรที่จะมาด่าแบบนี้
เราเป็นคนที่ไปช่วยเขาแต่พวกเราพี่น้องเราเนี่ยไปช่วยคนที่ไม่มี รู้จักเลยสักคน
ไปช่วยแต่กับพวกเราต้องกลับมาโดนด่าแบบนี้มันเพราะอะไร
ถามว่าเราอยากให้คนที่โดนเนี่ยออกมาพูดความจริงกัน
ชี้ตัวเลยคนไหนคนพูดผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกมันจะได้จบ
เราก็ไปฟังความทั้งสองฝั่ง นะฮะเหตุการณ์เดียวกันแต่คนละมุมนะครับนะคะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับทางฝั่งของอดีตกำนันหญิง
วันนี้ไปพบตำรวจสพบังพลีน้อยแล้วนะฮะ
บอกว่าขอแจ้งความคู่กรณีข้อหามินประมาทหน่อย
พร้อมกับการไปให้ปากคำเพิ่มเติมกรณีที่เขาไปแจ้งความว่าไปรุมทำร้ายเขานะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะนัดคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
เจรจากลายเกลี่ยกันอีกครั้งในเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ